สวัสดีครับตอนนี้สถานการณ์ฟ้าฝนถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมีผลแน่นอนนะครับ
สำหรับการเข้าไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำในบริเวณพื้นที่แม่สายนะครับ
ตอนนี้กลุ่มฝนยังคงมีโอกาสเข้ามาปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง

ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ก็ต้องระวังด้วยนะครับจากปัจจัยที่เห็นนี่แหละ
ห่อมความกดอากาศต่ำที่มีการดูดเอากระแสลมรอบเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
การที่เคลื่อนมาแบบนี้เขาก็ไปดูดฝนจากประเทศจีนลงมาด้วย
จึงทำให้ฝนเข้ามาปกกลุ่มพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานต่อเนื่อง สองถึงสาม วันนี้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับถึงแม้ว่าฝนจะลดลง
แต่ว่าสถานการณ์คลื่นยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน

มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องระวังฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
เริ่มต้นในภาคเหนือนะครับจากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนนั้น
อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับตกหนักบางแห่งด้วย

ก็ประกอบไปด้วยแม่ห้องศรเชียงรายพยาวน่านเพชรบูรณ์
แล้วก็พิจิตรนะครับส่วนภาคอีสานครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
ประกอบกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันแล้วก็มีตกหนักบางแห่งจุดที่ต้องระวังครับ
น้องคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม แล้วก็มุกดาหาร ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
มีเมฆมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่
จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
จุดที่ต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้ก็คือปราจีนบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ
ศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นาราธิวาส
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียวครับ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ
ก็คือภูเก็ตพังงากระบี่ตรังสตูนแล้วก็ระนองครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยนะครับ
อาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับช่วงเวลาก็เป็นช่วงเดิมๆที่เราเจอกันนะครับ
คือช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำมีโอกาสเจอฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นี่คือสถานการณ์การตกของฝนที่เราจะได้เจอกันยังไงเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
สำหรับการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระยะนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ